เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายที่จังหวัดอุบลราชธานีมีผู้ชายอายุสักประมาณ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
บุกใช้มีดไปฟันคู่อริ ถึงห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเลยนะคะ
ทั้งคุณหมอทั้งเจ้าหน้าที่เองแหมก็ต้องช่วยเหลือ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นโรงพยาบาลจุดนี้แหละค่ะ
วันนี้ตำรวจนำตัวคนก่อเหตุเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจแล้วก็ในอำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานีก็วันนี้มีการร่วมกันสอบปากคำ
นายธนกฤษมุ้งพรอายุ สี่สิบเอ็ด ปี นายธนกฤษเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคือบุกเดี่ยวเข้าไป
ฟันคู่อริถึงภายในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
นายธนกฤษยอมรับสารภาพบอกว่าทำลงไปด้วยความโมโหแล้วก็ความเมา
เพราะว่าตัวเองจริงเป็นโต้โผในการจัดหาหมอลำมาสร้างความบันเทิงในงานบุญ
ไหว้ดอนปู่ตาของหมู่บ้าน แต่กลุ่มของนายปรีชาดวงเพชรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ผู้บาดเจ็บที่นายธนกฤษเขาเอามีดไปฟันที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยนะคะ
มาตีกันในงานตัวนายธนกฤษสั่งให้หยุด ยุติการแสดงแล้วก็บอกว่าคือบอกกลุ่มนายปรีชาบอกว่า
ถ้าอยากตีกันเนี่ยให้มาตีตัวเขาเองนายปรีชาค่ะอ้าวบอกแบบนี้หันมาเลยค่ะ
มาเตะก้านคอนายธนกฤษ ด้วยความโมโหค่ะนายธนกฤษก็เลยคว้า คว้าขวดนะคะตีเข้าไปที่หัวนายปรีชาจนแตก
จนถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแต่นายธนกฤษเนี่ยยังไม่คลายความโมโหนะคะ
ความมีดปังต่อขับรถไปต่อที่โรงพยาบาล
ตามไปฟันนายปรีชาต่อถึงห้องฉุกเฉินเลยค่ะซึ่งนายธนกฤษเนี่ยก็บอกว่ายอมรับผิด
แล้วก็ยินยอมที่จะชดใช้เรื่องของค่าเสียหายทั้งหมด
จุดเกิดเหตุ โดยมีแพทย์หญิงธรรมพร ปรัชพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ร่วมดูการทำแผนในครั้งนี้ด้วยนะคะนายธนกฤษเองก็ไหว้
ขอโทษจากการกระทำที่ทำลงไปทั้งหมดเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ทีนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็คือคุณหมอธรรมพรบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการทำลายขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่
รวมถึงเครื่องมือทางการแพทย์ก็คือเครื่องตรวจวัดคลื่นหัวใจ
ไฟฟ้า ได้รับความเสียหายมูลค่า สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เครื่องนี้
เครื่องวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยสำคัญด้วยโรงพยาบาลเนี่ยมี
เพียงสองเครื่องค่ะ อีกเครื่องหนึ่งใช้การไม่ได้ และอีกเครื่องเครื่องนี้ก็มา ค่ะ อ่า
พังอีก แต่ว่าเคราะห์ดีมากที่มีผู้ใจบุญเนี่ยตอนนี้ติดต่อขอ ค่ะ
บริจาคแล้วนะคะ พันตำรวจเอกธรรมจักรมงคลคงมงคลรองผู้การ
จังหวัดอุบลราชธานีบอกว่าเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาเพื่อดำเนิน
คดีกับนายธนกฤษสี่ข้อหาด้วยกันข้อหาแรกคือพยายามฆ่า
หาที่สองคือพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอัน
ควร ข้อหาที่สามคือบุกรุกสถานที่ราชการ และข้อหาสุดท้ายคือ
ทำให้ทรัพย์สินราชการเสียหาย นอกจากนี้ยังได้กำชับให้เจ้า
ที่กวดขันตรวจสอบเรื่องของสถานที่ราชการโดยเฉพาะโรง
พยาบาลโอ้โหตอนนี้ระยะหลังเกิดเหตุขึ้นบ่อยครั้งนะคะ แล้ว ใช่ค่ะ
ก็ให้ดูแลการจัดงานบุญมหรสบรื่นเริงต่างๆ คือก็มักจะมี
นี่แหละพอดื่มน้ำเมาแล้วก็มีเรื่อง เมากันในงานบุญแบบ
นี้นะคะ แต่ว่ายังไม่จบไงมาต่อที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะทำ
อุปกรณ์ทางการแพทย์เสียหายเนี่ยนะคะ